จากข่าวคราวสำคัญที่มีการรวบรวมเอาไว้
ยังมีการรวบรวมเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น
จนอาจกล่าวได้ว่าเหล่านี้คือปรากฏการณ์แห่งปี สองพันห้าร้อย
โดยกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวีเช่นเดียวกันนะครับ
ในวันนี้เริ่มต้นกันด้วยปรากฏการณ์ข่าวคราวความทุจริตปัญหานี้
ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและกำลังเร่งแก้ไขนะครับ
ย้อนกลับไปครับเรื่องนี้กระทบถึงความเชื่อมั่นและความศรัทธาของประชาชนทั้งประเทศ
กรณีที่พบศพชาวโรฮิงญาในประเทศไทย
หลังจากที่คนกลุ่มนี้เดินทางมาเพื่อพักอาศัยก่อนจะเดินทางต่อไปยังประเทศที่สามนะครับ
และจากข่าวนั้นก็ปรากฏว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากมีคนบางกลุ่ม
เจ้าหน้าที่บางท่านนะครับที่ละเลยเอาหูไปนาเอาตาไปไร่
มีการรับเงินใต้โต๊ะสินบนต่างๆ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างที่เกิดขึ้นเท่านั้น
ยังมีอีกหลายกรณีที่ไปเชื่อมโยงและเป็นการชี้เห็นว่า
ติดตามปรากฏการณ์การทุจริตในสังคมไทยได้พร้อมกันครับ
รัฐบาลและคอสช ได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
ถือเป็นประเด็นแรกของการปฏิรูปประเทศไทย
ที่ต้องดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนให้เห็นผล

คำประกาศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นเสมือนแสงแห่งความหวังของคนไทยทั้งประเทศ

ที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทย
ตามติดมาด้วยคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

แต่งตั้งคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติขึ้นมา
ทำหน้าที่จัดทำแนวทางและวางมาตรการ
ประสานความร่วมมือกับทุกองค์กร
ให้การป้องกันและปราบรามเป็นไปอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ
จนสามารถจัดการกับข้าราชการนับสิบราย
ที่มีพฤติกรรมประพฤติมิชอบลงไปได้ส่วนหนึ่ง
แต่นั่นคงเป็นเพียงแค่เศษเซี่ยวของทุกวงการ
เห็นได้จากเพียงเริ่มศักราชใหม่ของปี สองพัน
วงการสงฆ์ของไทยก็ต้องเจอกับข่าวเขย่าความศรัทธา
เมื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช

หรือเจ้าคุณสนอเจ้าอาวาสวัดสะเกดออกทุกตำแหน่ง

ในงานศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน

ในวงการการศึกษากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า

ก็ไม่เว้นถูกขบวนการฉกฉวยหาผลประโยชน์
แอบอ้างนำไปเรียกรับเงินจากธุรกิจผิดกฎหมาย
ซึ่งผู้ต้องหาเป็นถึงนายตำรวจชื่อดัง
พลตำรวจโทพงพัฒน์ฉายาพันธ์

รวมไปถึงกลุ่มบุคคลในตระกูลสุวดี
หรือนามสกุลเดิมคืออัครพงศ์ปรีชาและเครือญาติ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถอายัดทรัพย์สินของบุคคลเหล่านี้
ได้มากถึง สองพัน ล้านบาท
และยังโยงมาถึงอีกหนึ่งคดีประวัติศาสตร์
หลังนายสุริยันสุจริตพลวงหรือหมอยองและพวก
ถูกจับกลุ่มในข้อหาแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
ไปหาผลประโยชน์จากบริษัทเอกชน
ฉวยโอกาสกินค่าส่วนต่างจากเสื้อและเข็มกลัด
รวมทั้งพบว่าผู้ต้องหาบางคน
ยักยอกทรัพย์สินของกลางมาจากคดีของพลตำรวจโทพงพัฒน์
โยงใยเป็นเครือข่ายไปถึงคนในกองทัพ
สารออกหมายจับพันเอกคชาชาติหรือโจ้บุญดี

และเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใด
พฤติการที่ทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่
ทั้งที่ตนไม่ได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้
เมื่อโรงหล่อพระรูปบูรพกษัตริย์ในโครงการจัดสร้างอุทยานราชภักดิ์
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีคัน
ถูกเรียกหัวคิวจากบุคคลกลุ่มเดียวกัน
และใกล้ชิดกับนายทหารระดับสูง
จนเป็นที่มาของเสียงเรียกร้องให้ตรวจสอบเงินบริจาค
และการใช้จ่ายเงินโครงการนี้อย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา ต้องหาทางขจัดไอ้ตัวเวรตัวน่ารังเกียจเนี่ย ให้หมดไปจากประเทศของเราให้ได้ หนึ่ง จะต้องเริ่มที่ตัวเรา ตัวเราต้องโปร่ง
ยังไม่รวมถึงขบวนการค้ามนุษย์
ที่ส่งผลกระทบมาถึงสินค้าทะเลของไทย
ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นผลพวงมาจากข้าราชการที่ทุจริตคอรัปชัน
รับสินบนเปิดทางให้ขบวนการเหล่านี้เหิมเกลิมแผ่อิทธิพล
สร้างผลกระทบให้กับประเทศไทย
ไทยรัฐทีวีจึงมีมติเลือกเหตุการณ์ทุจริตคอร์รัปชัน
เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์แห่งปี สองพัน
ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไม่เฉพาะกับรัฐบาลคอสช.
แต่ยังลามไปถึงทุกอนูของสังคมไทย
ไม่พ้นแม้แต่สถาบันเบื้องสูง
อันเป็นที่เทิดทูนของคนไทยทั้งชาติ